มีพยาบาลสาวท่านหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีวัยเบญจเพสพอดีค่ะ
เธอบอกว่ามันมีอะไรแปลกเกิดขึ้นกับเธอก็คือได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพ
โชยมาเตะจมูกบ่อยมากกลิ่นมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่สบายใจ
ไปทำบุญที่วัดวัดประชาโคสิตารามที่อำภาวาสมุทรสงครามนะคะ
พระท่านก็เลยทักบอกดวงถึงฆาตนะต้องทำบุญนะ
แล้วก็ให้ระมัดระวังนี่เธอขับรถออกจากวัดรถสีดำคันนี้ค่ะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากที่พระท่านทักว่าดวงถึงคาดนะคะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะ ไปชนกับรถกระบะ ชนแรง อุ้ย อ่า
รถเก๋งของเธอคือยุบไปถึงที่นั่งคนขับแบบนี้
จังหวะเข้าฝั่งคนขับพอดีเลย เธอเสียชีวิตนะคะ เธอเสียชีวิตเลย
นางสาวกัญญนัทสิริโชคหรือน้องเฟิร์นอายุยี่สิบห้าปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน
โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าสมุทรสงครามค่ะ นี่ค่ะ ครับ
คือเธอน่าจะออกมาจากวัดแล้วก็กำลังขับรถกลับบ้าน
ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะมีของตกของหล่นเธอก้มไปเก็บ
หรืออาจจะใช้โทรศัพท์มือถือเพราะว่าเห็นไหมคะ
แทนที่เธอจะตรงเธอเบี่ยงไปฝั่งขวา
แล้วก็ไปชนกับรถที่เขามาทางของเขาอะค่ะ

แล้วมันแรงค่ะ ชนแรงเต็มเต็มเลยค่ะอืม
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพระครูวิจิตรสรคุณท่านเจ้าอาวาสวัดประชาโคสิตาราม
ท่านบอกว่าตอนสายวันนี้ตัวน้องเฟิร์นผู้เสียชีวิต
ซื้อขนมไปถวายพระแล้วก็บอกพระท่านว่าสองสามวันมานี้ได้กลิ่นเหม็นเหมือนซากศพ
อยู่ดีกลิ่นมันโชยมาเตะจมูกกลิ่นมาจากไหนก็ไม่รู้
ท่านก็เลยบอกว่าเธอก็สีหน้าดูหม่นหมอง
อายุยี่สิบห้าเบนเจอร์เพศพอดีเลยตรวจดวงชะตาให้ ดวงถึงคาด
แต่ท่านก็แนะนำว่าไปทำบุญทำทานนะขับรถให้ระมัดระวังนะ
น้องเฟิร์นขับรถออกไปจากวัดได้แป๊บเดียวชาวบ้านวิ่งมาบอกพระค่ะ
ชาวบ้านวิ่งมาบอกท่านเจ้าอาวาสว่าเนี่ยผู้หญิงเมื่อกี้ ที่มาดูดวงกับหลวงพ่อ
รถชนตายอยู่หน้าวัด ท่านก็รีบออกไปดูค่ะ ครับ
เขาก็บอกว่าพ่อหนูไม่สบายใจเนี่ยระยะสองสามวันเนี่ย
หนูเนี่ยได้กลิ่นสัมผัสไอ้ของเหม็นเน่าเหมือนกับซากศพ
หนูจะให้พ่อดูให้หน่อย พอดูไปแล้วอาตมาก็ ตกมรณะ
ก็บอกสีหน้าเศร้าหมองลักษณะราศีไม่ดีเลย
พ่อแนะนำว่าเองอย่าขับรถนะอย่าขับรถประมาทนะลูก